คุณผู้ชมค่ะพูดถึงคู่รักในวงการบันเทิงนะคะ
โอ้โหบางคู่นะคะแทบจะทุกคู่เลยนะคะ
คบกันมายาวนานมากแล้วบางคู่เนี่ย
อยู่กันเกือบจะยี่สิบปีเลยนะคะ
เราไล่เลียงมาเลยนะคะคู่แรกค่ะคู่นี้นะคะ

พี่ตั๊กนภาษกรคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่าล่าสุดค่ะฝ่ายชายพี่ตั๊กเนี่ยเขาโพสต์ภาพนี้ไว้คุณผู้ชม
แคปชั่นบอกว่าสิบเก้าปีที่แล้วคุณผู้ชม
เป็นภาพที่ทั้งคู่ได้เจอกันครั้งแรกค่ะ
ต้องบอกว่าคู่นี้เขาเป็นแฟนกันมาสิบปีนะ
ก่อนจะตัดสินใจแต่งงานกันแล้วอยู่มาเก้าปี
คิดดูสิคะว่าเขาจะหวานกันขนาดไหนล่ะคู่นี้น่ะ
คือคู่นี้สิบเก้าปีใช่ไหมคะ

คู่นี้เนี่ยเขาคบหาเป็นแฟนกันมานานถึงสิบเอ็ดปีก่อนจะแต่งงานนะ
แต่ก็ฝ่าฟันมาได้อย่างสวยงาม
และตอนนี้ค่ะทั้งคู่แต่งงานกันมาสิบสองปีแล้ว
รวมระยะเวลาแล้วก็คือยี่สิบสามปีนะคะ
ซึ่งก่อนที่ทั้งคู่จะตัดสินใจคบหากัน
เขาเคยเล่นละครของวิกหมอชิดไง

รู้เลยแจ๊กกะลีนเกิดยุคไหน ใช่นี่

เออต้องถ่ายแบบว่าป้านางเอามือแปะกัน
อะไรอย่างเงี้ยเออคลาสสิกอยู่เด้อ เออนะคะคุณผู้ชมค่ะจะบอกว่า
พระเอกรักนางร้ายค่ะตอนนั้นหลายคนไม่มีใครเชื่อจริงว่าทั้งคู่อะ
จะไปด้วยกันได้นะเพราะติดภาพแบบว่าพระเอกก็ต้องคู่กับนางเอกอะไรแบบนี้
แต่เส้นทางความรักความรักไม่มีอุปสรรคคุณผู้ชมค่ะก็เป็นแฟนกันมาก็เจ็ดปีนะคะ
ก่อนจะตัดสินใจแต่งงานกันมาค่ะผ่านมาถึงตอนนี้ก็เกือบเก้าปีแล้วเน
ต้องบอกว่าเส้นทางชีวิตคู่ของคู่นี้นะคะ

ใช่จีบกันไปจีบกันมาเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็ท้ายที่สุดก็เป็นแฟนกันนะคะ
ตอนนี้ทั้งคู่แต่งงานกันมาหกปีเต็มค่ะ

แล้วก็เพิ่งฉลองกันด้วยเพลงที่บอกว่าหวานซึ้งจริง
ชื่อเพลงว่ารักเธอผู้เดียว

เพลงนี้พี่แมททินเนี่ยเขาอยากให้พี่ลิเดียเป็นคนร้อง

หวานมากนะในวันครบรอบการแต่งงานนะจ๊ะ

กับคู่รักต่างชาติอย่างฟุ๊กจิระและแอปเปิ้ลศรีเสงียนนะคะ

เพราะว่าฝ่ายหญิงเขาเป็นคนจากประเทศลาว
แล้วมาเจอกันนะคะตอนที่มีรุ่นพี่ชวนแอปเปิ้ลมาทำงานในวงการบันเทิงไทย
ทั้งคู่เนี่ยเป็นแฟนกันนานถึงสิบปีนะ
ซึ่งเขาก็ยอมรับนะคะว่าเคยเลิกรากันมาประมาณสองครั้ง
ด้วยปัญหาหลากหลายรูปแบบแต่ละครั้งก็ไม่เหมือนกันหรอก
แต่สุดท้ายก็กลับมารักกันเหมือนเดิม
และตอนนี้ก็แต่งงานกันมาเข้าสู่ปีที่สี่แล้วนะคะ
รวมเวลาตั้งแต่คบหากันเป็นแฟนก็เกือบสิบสี่ปีค่ะ
บอกเลยว่าที่เราเอามาฝากคุณผู้ชมในวันนี้แต่ละคู่นี่ไม่ต่ำกว่าสิบปี
ความรักยืนยาวมาราทอนมากนะทั้งที่โอกาสในการเจอผู้คนเนี่ยน่าจะมีเยอะนะ
อยู่ด้วยกันนานก็ยากเหมือนกันนะในการใช้ชีวิต
แต่ว่าจับมือกันฝ่าฟันอุปสรรคได้นี่ก็ต้องชื่นชมด้วยนะคะ